ที่เห็นแล้วชวนขนลุกเหมือนกัน
แต่ว่าต่อเนื่องกันกับภาพที่วันแรกในงานไว้อะไรที่มีคุณเบิร์ต
เขาไปนั่งอยู่แล้วก็ถือกล่องที่มีแหวน
ภาพนี้หลายคนเห็นน้ำตาไหลมาก
คือคุณเบิร์ตเขาตั้งใจจะเอาแหวนไปให้คุณตังโม
ประหนึ่งว่าเราแต่งงานกันแล้วนะ

แต่มีจังหวะหนึ่งแหวนนี้มันขยับได้เอง
ก็เลยคิดว่าหรือว่าคุณแตงโมเขามารับแหวนนี้ไปจากคุณเบิร์ตแล้วหรือเปล่า

คือมันวางอยู่ก็นานแล้วเหมือนกัน
แต่จังหวะที่นักข่าวไปซูมภาพ
ท่านนี้ต้องขอบคุณมากคือเฮ้ยมันขยับได้ยังไงอะ
แล้วแหวนเนี่ยเป็นวัตถุที่หนักนะคะไม่ใช่ว่าลมพัดมาแล้วเขาจะขยับ
อยู่มันขยับไปหนึ่งจังหวะแล้วอยู่หน้างานคุณแตงโมมันขยับได้ยังไง
ขยับมาทางซ้ายก็จิ๊ดหนึ่งอะใช่ครับชาวเน็ตเห็นคลิปนี้แล้วแบบโอ้ย
ขนลุกขนลุกเลยนะครับคือเจ้าของคลิปเองเขาคิดว่าวิญญาณคุณแตงโม
น่าจะมามาสื่อและรับรู้แล้วว่าแล้วว่าคุณคุณเบิร์ตต้องการจะให้เขา
แล้วเราต้องการจะสื่อว่าเราแต่งงานกันนะอะไรอย่างนี้นะครับ
บางคนก็บอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดเรามองในหลักทางวิทยาศาสตร์
วางกล่องเอียงหรือเปล่าแรงน้มถ่วมก็เลยทำให้แหวนไหลไปทางนั้นหรือเปล่า
อืมนะฮะซึ่งช่างภาพของเราเองจริงจริงเขาถ่ายภาพนี้ออกมา
ก็ไม่พบว่าแหวนมันขยับได้ก็ยังคงวางตำแหน่งเดิมเนอะ
เพราะว่าตอนแรกเราไปเห็นในคลิปแล้วก็ไปถ่ายภาพ
อันนี้คือถ่ายภาพจากกล้องของทีมข่าวเราก็วางอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ
ไม่ได้ขยับเหมือนในกล้องเมื่อสักครู่ในในติ๊กต๊อกเมื่อสักครู่นี่ครับนะฮะ
ซึ่งบางคนก็บอกว่าเอ๊ะอาจจะเป็นไปได้เพราะว่าแหวนนี้เขาวางอยู่แล้ว
มันมีหลอดไฟอยู่ตรงกลางแหวนพอดีทำความร้อนความร้อนที่มันเกิดขึ้นกับแหวน
กับดวงไฟมันเป็นแหวนเป็นโลหะด้วยมันทำให้ตัวเรือนอาจจะขยับได้
หรือเปล่าหรืออย่างไรแต่ ชาวเน็ตผมเชื่อว่าเกือบร้อยเชื่อเหลือเกินว่า
สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเกิดจากดวงจิตคุณแตงโมมาสื่อสารว่า
เขารับแหวนจากคุณเบิร์ตแล้วนะ รับรู้แล้วนะว่านี่คือการแต่งงานกัน
เหมือนที่เบิร์ตรู้สึกเช่นนั้นเหมือนกันซึ่งหากวิญญาณคุณแตงโมมารับแหวนจากคุณเบิร์ตจริง
หลายคนก็สันนิษฐานว่านั่นแสดงว่าคุณแตงโมยังคงรับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่กำลังเกิดขึ้น
ในขณะนี้และยังรอความยุติธรรมที่จะเกิดขึ้นกับเธอเร็ววันนี้เช่นเดียวกัน
พอพูดถึงเรื่องของแหวนนะคะหลายคน อยากจะใส่รายละเอียดลงไปนิดนึง
อยากทำความรู้จักกับแหวนลงไปอีกนิดนึงนะคะข้อมูลนี้เราได้มาจากคุณโมอามีนานะคะ
เอาบอกก่อนว่าแหวนวงนี้เป็นแหวนที่คุณเบิร์ตสั่งทำให้กับคุณแตงโม เป็นปีแล้วนะคะ ค่ะ โอ้
ก่อนหน้านี้แล้วนะคะและตั้งใจว่าจะเอามามอบให้กับคุณแตงโม
แต่ก็มาเกิดเรื่องเศร้าซะก่อน คุณโมอามีนาค่ะได้เปิดเผยเรื่องนี้บอกว่าคุณเบิร์ตเนี่ย
ตั้งใจจะเอาแหวนวงนี้เป็นของขวัญชิ้นสุดท้ายมามอบให้กับคุณแตงโม
เพราะสั่งทำมานานแล้วโดยบอกว่าจะเอาแหวนเนี่ย
วางไว้ที่หน้ารูปของคุณแตงโมที่หน้างานนอกจากนี้นะคะ
คุณเบิร์ตก็กระซิบบอกคุณแตงโมเบานะคะบอกว่าเธอเราให้นะ
แต่งงานกันแล้วนะเนี่ยคำพูดนี้ค่ะ
คือเป็นแหวนแทนใจเป็นสิ่งของสิ่งสุดท้ายที่คุณเบิร์ตจะมอบให้กับคุณตังโม
ครับ ทีนี้นักข่าวไปถามปกติแล้วถ้าแต่งงานกันแหวนจะต้องมีสองวง อืม
ถามคุณเบิร์ตว่าแหวนมีกี่วง
คุณเบิร์ตบอกว่ามีวงเดียวครับ ครับ

ก็คือทำให้คุณตังโมเนี่ยคนเดียวเลย แหวนวงนี้มาจากไหน
ในไอจีของทางร้านโพสต์ภาพเกี่ยวกับแหวนวงนี้ด้วยนะคะ
เขียนข้อความไว้ด้วยตั้งแต่ทำแหวนมาตั้งแต่ปีสองพันสิบสี่
ครั้งนี้คือที่สุดแล้ว ขอพระเจ้านำทางมีมีนี่คือคุณแตงโมนะคะ
สู่โลกใหม่ที่ไร้ความเจ็บปวด มีแต่ความสุขความสวยงาม รักมีเสมอจากแม่โม
แม่โมนี่คือใครแม่โมคือเจ้าของร้าน ชื่อโมเหมือนกัน ชื่อโมเหมือนกัน
คุณโมก็เล่าให้ฟังค่ะเจ้าของร้านบอกว่าแหวนวงนี้ทางร้านออกแบบไว้เป็นปีแล้ว
ตอนนั้นคุณเบิร์ตบอกว่าอยากทำแหวนให้คุณแตงโมเพราะเห็นว่าคุณแตงโมชอบใส่แหวน
ความจริงแล้วจะทำเซอร์ไพรส์ค่ะมอบแหวนนี้ให้กับคุณแตงโมหลังจากกลับมาจากต่างจังหวัด
แต่มาเกิดเรื่องเรื่องเศร้าอะค่ะ คุณโมจากไปก่อนนะคะ
แหวนที่คุณเบิร์ตสั่งทำเป็นตัวเรือนเงินขึ้นรูปช่อมะกอกแทนความหมายของความโชคดี
ความสวยงามและความรัก ส่วนตัวพลอยและนินที่ประดับบนแหวนเลือกใช้พลอยและนินสีดำ
แทนความมั่นคงความรักแท้ ด้านหลังของแหวนค่ะ ปรับขนาดได้ตามนิ้วมือ
ทั้งหมดนี้ ให้คุณผู้ชมดูทั้งหมดเลยนะ เป็นความใส่ใจล้วนๆเลยนะคะ
ของคุณเบิร์ตที่มีต่อคุณแตงโมใส่ใจทุกความรู้สึกทุกรายละเอียด
กระทั่งวันที่คุณแตงโมไร้ลมหายใจแล้วคุณเบิร์ตยังแสดงความรักที่มีต่อคุณโม

นี่แหละก็เป็นอย่างที่คุณตังโมเขาได้บอกคนรอบข้างไว้
ว่าผู้ชายคนนี้เขาจะตั้งใจว่าจะฝากชีวิตไว้กับผู้ชายคนนี้แหละ
ใช่แล้วคุณเบิร์ตเองก็นำไปวางไว้บริเวณซุ้มลูกโป่งที่จัดไว้
หน้างานไว้อะไรที่เขาเป็นคนจัดด้วยนะคะไว้อะไรของคุณแตงโม